พระสงฆ์ไปบินทบาทแต่เช้าใช่ไหมคะ
สักเจ็ดโมงเช้าก็กำลังที่จะเดินทางกลับวัด
จังหวะกำลังจะข้ามถนนกลับวัดค่ะ

เป็นจังหวะที่มองไม่เห็นหรือยังไรก็ไม่รู้แหละ
พุ่งชนพระสงฆ์เต็มแรงเสียชีวิตทันที
มรณภาพทันทีณที่เกิดเหตุเลย
ออนไลน์ก็เผยแพร่ภาพอุบัติเหตุนี้ด้วยนะคะ

ชนจนมรณภาพทันทีบริเวณถนนหล่มศักดิ์พิศนุโลก
ช่วงหน้าตลาดห้วยไผ่ในตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเจ็ดโมงเช้าวันที่ห้ามิถุนายน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกสงัดกุมภาพันธ์
ร้อยเวรสพเขาค้อก็บอกว่า
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีมาว่ามีรถยนต์ชนคนเดินเท้า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจุดเขาค้อก็รีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็เจอรถยนต์ค่ะชนพระภิกษุสงฆ์คือพระณตดลนะคะ พระณตดลสุนทรเพิ่งจะกลับจากบิณฑบาต
และกำลังข้ามถนนกลับไปยังวัดห้วยไผ่ที่อยู่ตรงข้ามตลาดห้วยไผ่
รถที่ชนเนี่ยเป็นรถกระบะค่ะซึ่งคนขับก็คือนายตุ้ยแก้วดูอายุสี่สิบสองปี
ตุ้ยบอกว่าขับรถมาจากอำเภอหลมศักดิ์จะรีบไปโรงพยาบาลที่จังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นค่ะว่ามีคนข้ามถนน
เลยพุ่งเข้าชนอย่างจังเลย ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ